คู่รักคู่นี้กันบ้างดีกว่าไม่ใช่คู่วัยรุ่นไม่ใช่คู่ข้าวไหมปลามันแต่อยู่กินกันมาก็นานลูกก็สามเข้าไปแล้ว
ความรักความหวานยังไม่มีลดน้อยถอยลงสำหรับคู่ของพี่เจพี่ปิ่น คู่นี้เนี่ยลูกช่วงนี้เขาไปเรียนต่อ
เมืองนอกกันใช่ไหมคะลูกก็จะไม่อยู่บ้าน
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีเวลาสวีทกันมากขึ้นค่ะ ดูสิ
ทริปความหวานตลอดเวลานะบ้านนี้เนี่ยคุณเจเจตรินกับปิ่นเกดมณีค่ะ
แม้ว่าจะแต่งงานกันมาหลายสิบปีเนี่ยคุณลูกปลาไปสามคนแล้วยังคงหวานชื่นรื่นรมกันตลอดเลย
ช่วงนี้อย่างที่บอกไปลูกเนี่ยห่างอกไปเรียนกันต่อที่ประเทศอังกฤษ พ่อแม่ก็เลยได้โอกาสเลย
คุณแม่ก็แฮปฟันกันชุดใหญ่เลยนะคะสนุกสนานจัดทริปกระชับรักกันค่ะ
มีความสุขมากทริปนี้พี่เจบอกเลยว่ามีเรื่องตื่นเต้นจากคุณภรรยาเพียบเลย
ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรใช่ที่คุณผู้ชมคิดอยู่หรือเปล่าไปฟังพี่เจค่ะ
อยากจะแนะนำให้หลายหลายคู่ลองดู เพราะญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมี
พวกคอสเพลย์ขายเยอะ

เขาชอบซื้อชุดมาฝากเพื่อน

ชุดชุดพยาบาลญี่ปุ่น

ฮะ พี่สนใจชุดไหนครับ พี่เจชอบชุดไหน
ก็บางทีก็ชอบชุดนางพยาบาลก็โอเค

ไปคิดแค่เรื่องเพศอย่างเดียวนะครับ
เติมความรักเพราะตรงนี้มันเป็นชุ่มชื่นมันเป็นกำไร
แล้วมันเป็นการหล่อเลี้ยงของชีวิตในประจำวันนะ

ไปอยู่ตรงนู้นมันจะแบบอยู่กันสองคนไง

ทำให้เราแบบวุ่นวาย

อย่างที่พี่เจบอกไปอย่าไปคิดเรื่องอื่นเยอะอย่าไปคิดลึก
เอาเป็นว่าเติมความสุขเติมสีสันให้กับชีวิตบ้าง